เห็นไหมคุณคนเนืองแน่นไปพร้อมกับเครื่องสักการะบูชานะ
ไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะเป็นของกินเป็นอะไรต่างนานา
ที่ไหนล่ะถ้าไปสุพรรณบุรีแล้วไม่ใช่วัดอุทุมพระรารามหรือวัดไผ่แขก
ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองยังไงล่ะคุณ
ตอนที่รัฐบาลประกาศปลดล็อกเคอร์ฟิลล์กันไปแล้วนี่นะ
นักเสี่ยงโชคจากทั่วสารทิศก็เดินทางหลั่งไหลกันมาอย่างต่อเนื่อง
เพราะที่นี่มีพิธีเสริมมงคลเสริมดวงเปิดโชคลาภด้วย
ชาวบ้านกว่าห้าร้อยคนก็เลยมาร่วมพิธี
เอาไก่ต้มกล้วยน้ำว้าพวงมาลัยดอกไม้ทุบเทียนทองคำเปลวผ้าขาวม้า
มากราบไหว้ขอพรพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเมืองสุพรรณบุรีนั่นเอง
เห็นไหมทำพิธีกันเรียบร้อยแล้ว
ชาวบ้านก็ต้องไปดูกันต่อที่นี่
ที่อ่างน้ำมนต์ค่ะ

ไปดูไปส่องบางคนก็ต้องใช้มือถือนี่แหละถ่ายรูปส่งให้กับญาติญาติที่ไม่ได้มาดูด้วยกันช่วยกันดูช่วยกันเห็นช่วยกันเล็งซิว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรยังไงกันบ้าง
ไม่หมดอยู่เพียงเท่านี้มีการไปเขย่าเซียมซียักษ์ด้วยคุณผู้ชม
ถ้าใครไม่เคยไปหรือไม่ได้ดูตลอดนี่นะคุณผู้ชมจะไม่รู้เลยว่าที่ว่ายักษ์นี่ยักษ์ขนาดไหน
นี่เท่าคนนะคะ ใช่ เท่าคนเลย คือต้องอุ้มอะ ต้องใช้วิธี
จริงสูงเกือบจะร้อยสองเมตรนู่นละมั้งนะเขย่ากันทั้งตัว
ดูเวลาเขาเขย่าดิ โอ้โห ไปทั้งแขนทั้งขาเลยค่ะ
อันนี้ทุ่มสู่ตัวจริงนะบางคนเขาก็ได้รับโชคไปในงวดที่แล้วเขาก็มาแก้บน
อย่างคนคนนี้ค่ะนางสาวพรทิพย์วงสุวรรณอายุยี่สิบเก้าปี
มาพร้อมกับสิ่งนี้ ประทัดสีชมพู มานี่เป็นตับอย่างนี้น่าจะเป็นหมื่นนัด
หมื่นนัดเลยคุณชนะเอามาแก้บนไงถูกโชคถูกลาบกันไปในงวดที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็มีการโชว์ท้ายประทัดมันจะมีตัวเลข
หลายคนเขาก็เชื่อกันว่าเป็นเลขนำโชคหรือเปล่า
ก็ดูกันไปเพลินแล้วกันนะ
ที่สำคัญพี่เขาบอกว่าที่เขาโชคดีเนี่ย

พอโชคดีแล้วก็ต้องมาทำตามคำสัญญา
แล้วก็จะได้ถูกโชคถูกลาบกันต่อไปนะ
แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งคนที่ถูก

เยอะมากมายค่ะอันนี้ก็ฟังหูไว้หูนะจ๊ะ
มากมายเลยเยอะกว่าคนที่ถูกนะคะ
แต่ว่าก็เข้าวัดก็ไปทำบุญเสริมสิริมงคลกันนะคะ